คุณผู้ชมครับช่วงนี้ผมพาไปที่จังหวัดสุรินทร์กันซะหน่อยนะ
คล้ายกับรูปปั้นกุมารไอ้ไข่
อีกจุดหนึ่งมันก็มีรูปปั้นจำลองของกุมารไอ้ไข่
นะฮะทีนี้เนี่ยมันมีเรื่องราวแปลกเกิดขึ้นหัวขโมยที่ขโมยไป
จู่นะวิ่งหน้าตาตื่นมาช่วยด้วยช่วยด้วยหลวงพ่อพรมน้ำมนต์ให้หน่อย
เหมือนเจอดีเข้าไปขโมยของที่ชาวบ้านเขาสักการะบูชาอะไรแบบนี้
นะฮะเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อนตรงเนี้ยคือเรานำเสนอข่าวไปแล้ว
คนก็อัศจรรย์ใจนะนะมันอยู่ที่บ้านลำดวนตำบลธมอำเภอ
ประสาทจังหวัดสุรินทร์นะชาวบ้านก็ไปขอโชคขอลาบกันนะฮะ
ล่าสุดฮะมีชาวบ้านไปเจอจอมปลวกอีกรังหนึ่งซึ่งอยู่ห่างจากจอมปลวกอันเนี้ยนะ
ประมาณยี่สิบเมตรเท่านั้นนะฮะชาวบ้านเรียกว่าจอมปลวกเจดีย์ห้ายอด
สูงสักประมาณหนึ่งเมตรทำรังสูงขึ้นไปมียอดกลมมนต์ห้ายอดสวยงาม
นะเดี๋ยวดูนะชาวบ้านเขาก็เดินทางไปกราบไห้บูชานี่นี่
อันนี้อันนี้เห็นไหมมีห้ายอดใหญ่โตโมโหลานทีเดียว
ชาวบ้านเขาก็พอรู้ข่าวไหว้อันนั้นเสร็จก็มาไหว้อันนี้ต่อ
ก็ไปกันทั้งวันนะฮะเย็นวันที่สามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
เนี่ยชาวบ้านไปเจอกับรูปหล่อกุมารเป็นเนื้อผสมไม่ทราบชนิดสูงสักสอง
เซนบริเวณฐานองค์กุมารมีข้อความเขียนว่าพระอาจารย์กาหลงวัด
เขาแหลมปีสองพันห้ามร้อยสามสิบเก้าคือองค์นี้นะฮะ ถูกฝังอยู่ใต้โคนจอมปลวก
ที่ขึ้นมาใหม่ห้ายอดนั่นแหละนะชาวบ้านทราบข่าวก็ฮือฮา
มันเป็นเรื่องอัศจรรย์ใจอย่างยิ่งเลยแล้วเชื่อกันว่ามันเกิดจากความศักดิ์สิทธิ์
บันดาลให้เห็นสิ่งนี้ซึ่งทุกอย่างมันเป็นความเชื่อสู่บุคคลของชาวบ้านนะ
คุณผู้ชมนะครับ ทีนี้ เช้าวันที่สี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
เช้าเมื่อวานพบว่ารูปหล่อกุมารอันนี้ถูกมือดีงัดและขโมยออกไปครับ
ชาวบ้านก็เลยตามพระครูประหลัดเสกสรรธีรปัญโยเจ้าอาวาสวัดบ้านลำดวน
มาที่ป่าช้าโคกกลั่นนะฮะไม่นานคุณผู้ชมมีชาวบ้านคนหนึ่งวิ่งมา
ลักษณะกระวนกระวายหน้าตาตื่นตาแดงน้ำหูน้ำตาไหลมา
บอกว่าพระหลวงพ่อลดน้ำมนต์ให้หน่อยแล้วบอกว่ารูปปั้นกุมารที่หายไปเนี่ย
อยู่ที่บริเวณสารเจ้าทางเข้าป่าชาวบ้านก็ไปดูเอ้าเจอจริง
ไปเจอจริงครับท่านก็เลยนำรูปหลอกกลับไปที่วัดเพื่อให้ชาวบ้านกราบไหว้บูชากัน
ทีนี้ผู้ใหญ่บ้านที่บ้านลำดวนชื่อว่านายสุทศเนี่ยเขาบอกว่า
ชาวบ้านที่พบรูปหล่อกุมารเนี่ยไปฝังอยู่ใต้โคนจอมปลวกเนี่ย
ตอนนั้นสภาพมันถูกทับถมมานานแล้ว
หลวงพ่อก็เลยไปเก็บไว้ที่วัดแต่มีคนขโมยไป
คนที่เอาไปเนี่ยมาทราบภายหลังมีอาการเหมือนถูกของเข้าตัว
ร้องไห้ร้องห่มเอากลับมาคืนแล้วเชื่อว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขององค์กุมารแน่
นะฮะชาวบ้านเขาว่ากันว่าตอนที่รูปหล่อกุมารหายไป
เพราะคนขโมยไปเนี่ยนะก็มีแต่ปฏิหารเกิดขึ้น
เพราะคนขโมยมีอาการตาแดงน้ำหูน้ำตาไหลอยู่ไม่สุข
ก็เลยรีบกลับไปหาพระอาจารย์ให้รดน้ำมนต์ให้ก็เลยเกิดจากเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มันเกิดขึ้น
กับเรื่องของหัวขโมยที่ขโมยไปก็เลยโดนอาถรรพ์นี้ไปนะครับ